ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยผู้หญิงคนนึงนะคะ
อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พาแม่ไปทานอาหารที่จังหวัดเชียงราย
เข้าร้านไปแล้วก็ถูกเจ้าของร้านไล่ออกมาจากร้าน
บอกว่าจะมาร้านนี้เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอแล้ว

คือมากิน แต่ว่าแม่อะไม่กินเห็ดใช่ไหม ไม่กินเห็ดก็เลย
บอกเขาว่ามีส่วนผสมของเห็ดหรือเปล่า
อยู่ดีก็โวยวายไล่ออกจากร้านเฉย
ดูนะคะ อยู่แถวราชภัฏเชียงรายนะ
โวยวายลูกค้าแล้วก็ไล่ออกจากร้านเฉยเลย
สงสัยเป็นประสาทต้องไปหาหมอแล้วแหละ
คือเรื่องของเรื่องเธอพาแม่ไปทานอาหารที่ร้านนี้
แล้วด้วยความที่แม่ของเธอทานเห็ดไม่ได้
เธอก็เลยตัดสินใจเดินไปถาม ข้างหลังร้านว่าเนี่ยน้ำสลัดที่สั่งไป หน้าด้วยตรงหน้า ด้วย

พอดีแม่แพ้เห็ดเจ้าของร้านบอกไม่มี

ทีนี้พอกลับมาที่โต๊ะก็ได้ยินเสียงเหมือนในคลิปอะค่ะ

เจ้าของร้านก็เอาถุงน้ำสลัดมาวางที่โต๊ะเธอ
แล้วก็บอกให้ดูดูสิว่ามีเห็ดไหม

ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีส่วนผสมของเห็ดก็กินได้
จากนั้นก็มีการพูดด้วยถ้อยคำหยาบคาย
โวยวายหงุดหงิดแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าเธอค่ะ
เธอก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะเนี่ยมาทำกันแบบนี้ได้ด้วยหรือ
ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยนะคะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งในเหตุการณ์เท่านั้นเองที่เธอถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
แล้วก็ช็อกมากกับพฤติกรรมของเจ้าของร้าน

ล่าสุดก็มีการขึ้นป้ายที่หน้าร้านว่าหยุดหนึ่งวัน
แล้วก็ออกมาโพสต์ผ่านทางเพจของทางร้าน
บอกว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

โดยจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปปรับปรุง

ทางร้านก็บอกว่าโอ๊ยถ่ายไว้แล้วก็เอาไปลงเพจได้เลย

ขอโทษเขาทีหลังนะ มันก็ไม่ทันแล้วล่ะ ก็ขอโทษ